คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อหน่อยสำหรับกรณีที่มีร่างทรงคนหนึ่งเขาบอกว่ามีวิญญาณเนี่ยมาบอกเขาว่าถูกฆ่าฝังดินนานห้าปีแล้วอยู่ตรงจุดจุดหนึ่ง
เธอเอกใจไปกับหลานขับรถไปที่บริเวณจุดนั้นแล้วให้หลานช่วยกันขุดขึ้นมาปรากฏว่าเจอกระดูกมนุษย์จริงๆเป็นช่วงแขนกับขานะคะ
สืบเนื่องจากเรื่องนี้ค่ะบ่ายเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมตำรวจสภ.คลองหลวงก็เลยไปตรวจสอบพื้นที่นี้เพิ่มเติมนะคะ
ไปขุดหาเศษชิ้นส่วนกระดูกหากันนานชั่วโมงกว่าเจอกระดูกส่วนอื่นอีกจำนวนนึงค่ะ

แต่เบื้องต้นต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะคะ
ถึงจะยืนยันได้ว่านี่เป็นกระดูกมนุษย์จริงหรือเปล่า
ทีนี้ไปสอบถามนางสาวธนภาสวาย
ร่างทรงที่เขาบอกว่าวิญญาณมา
นิมิตใช่ไหม นิมิตเออ มาบอก เขาอะ อืมมา บอกเขาว่า มากระทรงกระซิบอะไรก็ว่า ไป

ฟังเธอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มียานปู่เขาจะสื่อกับบางสิ่งบางอย่าง
ก็คือการยกรหัสอะไรอย่างนี้ผู้หญิงอย่างนี้
อย่างนี้ก็คือการฆ่าอะไรอย่างนี้
เขาก็มาขึ้นแค่นี้แล้วเขาก็ร้องไห้
วันนั้นที่ที่ไปชี้อะนะคะเราก็บอกว่า
โอ้โหย่าลกขนาดนี้จะเจอยังไงเนี่ยน้ำก็แห้ง
บอกว่าขู่น้ำอะไรอย่างนี้ตรงนี้จริงเหรออะไรอย่างนี้
เขาก็ขึ้นมาอีกก็บอกว่ายังไงก็เห็นต่างหูเขา
เขาว่าอย่างนี้เขาทำจับต่างหู

แล้วก็สื่อวันนั้นอีกว่าเหรียญบาท
วันนี้ก็ได้เจอเหรียญบาทใกล้ๆกับกระดูก ตกใจเหมือนกันครับ ก็ไม่คิดว่าจะเจอครับ เพราะว่า ไม่คิดว่าจะตรงจุดเลยครับ เพราะอยู่ๆเขา
บอกว่าตรงเนี้ยผมก็เลยลองขุดตรงเนี้ยก็เจอเลย เหมือน หัวทิ่มลงไปในบ่อครับ เป็นคนหัวทิ่มลงไปในบ่อเพราะว่าเราจะเจอช่วงขาข้างบนก่อนครับผมพยายามจะหาส่วนศีรษะแต่ว่าไม่เจอครับ คูหรือว่านอนไง
ทีนี้น้องชายของร่างทรงอีกคนนึง

ว่าพอขุดพบกระดูกแล้วเนี่ย
มันทำเตือนความจำเขานึกขึ้นมาได้ทันทีเลยว่า
ปีห้าเจ็ดเขาเคยได้กลิ่นเหม็นเน่า
จากพื้นที่ใกล้กับจุดที่เจอกระดูกเนี่ย
พอเทียบเคียงระยะเวลาที่ร่างทรงพ่อปู่บอกว่า
วิญญาณผู้หญิงอยู่ตรงนี้มานานห้าปีแล้ว
นับย้อนไปเอาปีนี้หกสอง ห้าปีพอดีเลย

คือกลิ่นของเจ้าของร่างที่ถูกฝังอยู่ตรงนี้หรือเปล่า

อืมทีนี้พอตรวจสอบย้อนหลังไปห้าปีนะคะว่า
มีคนหายในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีไหม
ปรากฏว่า๒๑พฤษภาคมปี๕๙
ครอบครัวนางสาวสวรสวัชิมาเพศวัยสามสิบสามปี
แจ้งกับมูลนิธิกระจกเงาค่ะว่า
นางสาวสวรสเนี่ยหายไปจากหอพักที่อำเภอคลองหลวงอย่างลึกลับ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
พอมีการขุดพบโครงกระดูกที่คาดว่าจะเป็นกระดูกมนุษย์แบบนี้แล้วเนี่ย
เทียบเคียงดูกับกระดูกว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะคะ